เขาเอาภาพมาโพสต์และบอกเล่าเรื่องราว
บอกว่าไอ้เกือบจะพูดไปแล้วเชียว
ไอ้จุดอันนี้เราพูดไม่ได้

เห็นมานั่งกินมากงเล่ากันแบบนี้
ใช่พระซะที่ไหน
คุณผู้ชมฮะเขามีการแชร์กันเอา ภาพนี้มาลง แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่า ค่ะ ค่ะ

อยู่เขตประจันตคามสายคลองชมประธาน
กึ่งกลางของพลับใหม่กับเนินเป้า

พากันมาเล่นน้ำกินเหล้า
เพื่อนพี่น้องช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ

ยังมาทำให้ศาสนาเสื่อมเสียอีก
แล้วก็ขึ้นมานั่งเล่นอยู่ข้างบน
มีพระสามรูปครับนั่งวงล้อมกลุ่มพากันดื่มเหล้าแล้วก็มีกับแก้มด้วยนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปูเสือโอ้นั่งสบายเลย
ผูกเชือกขึงผ้าใบเป็นชายคา
ผูกโยงกับรถอีซูซูสีขาวมิวเซเว่นทะเบียนกรุงเทพมหานคร

เออนะครับแล้วใช่พระจริงหรือเปล่าอยากให้ตรวจสอบนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็รู้พิกัดแล้วล่ะก็เลยโทรไปถามข้อมูล
จากชาวบ้านรายหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่
ชาวบ้านให้ข้อมูลมาแบบนี้ครับบอกว่านี่เคยเห็นนะ
และพระกลุ่มนี้เหมือนเคยถูกไล่แล้วด้วย
และอีกอย่างนะพระรูปหนึ่งเนี่ยหนึ่งในสามรูปเนี่ย
มีแม่แม่เนี่ยเหมือนตั้งตนเป็นแม่ชี บวชชี
และเหมือนทำเป็นธุรกิจครอบครัวโดยอาศัยผ้าเหลืองหรือผ้าขาวเนี่ย
บังหน้า ฟังเสียงหน่อยไหม

ค่ะ เท่าที่หนูรู้อะมันก็ไม่ค่อยชอบมาปรากฏหรอกเพราะว่ามันอยู่ที่หมู่ฝ้ายชาวบ้านเขาก็ไม่โอเค เท่าที่หนูรู้มาน่ะนะ เพราะพระองค์เนี่ยมันก็รุ่นราวคราวเดียวกับหนูแหละเป็นที่เป็นเจ้าอาวาสอะ มันก็รุ่นราวคราวเดียวกับหนูแหละมันชื่อพระชื่อเล่นมันชื่อพระแอ๋วนี่แหละแม่เขาเป็นชี ลูกก็ไปบวชเป็นเจ้าอาวาสกับ ก็เหอืม อืม อืม มือนเขาเรียกธุรกิจครอบครัวละเนาะ เนี่ยฮะ
พอเธอพูดบอกเหมือนธุรกิจครอบครัวแต่โอ้อุ๊บไม่อยากพูดมากเดี๋ยวบาป

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่แหละครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ที่บ้านบุฝ้ายหมู่๑
ที่ตำบลบุฟ้ายอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ไปพบกับนายสมชายพรมเปลวเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุฝ้ายนะฮะ
นายสมชายบอกว่าก่อนหน้านี้พระกลุ่มนี้ได้เข้ามาพักอาศัยอยู่ในที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน
แล้วก็มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมถูกขับไล่ไปแล้วครั้งหนึ่ง
จากชาวบ้านที่ขับไล่แล้วก็หน่วยงานมาขับไล่แล้วนะ
แต่ว่าพระทั้งสามรูปก็เดินทางไปอาศัยอยู่ที่วัดแถวอำเภอกบินบุรี
ก่อนจะกลับมาอยู่ที่เดิมอีกครั้งเนี่ยตามที่มีคนเนี่ยเจอถ่ายภาพแล้วก็เอามาโพสต์
ทีนี้ครับทางผู้ใหญ่บ้านของพื้นที่นี้ก็คือผู้ใหญ่สามารถโพทองนะฮะ
ได้พาทีมข่าวของเราลงไปตรวจสอบจุดที่รับการแจ้งว่าถ่ายภาพของพระกลุ่มนี้ได้นะครับ
แล้วก็ลงไปแล้ว พบว่าเป็นป่าเขามีการถางย่านะ
เป็นสถานที่แห่งนี้มันเคยเป็นสารปฏิบัติธรรมและมีการตั้งเพลิงขึ้น
เพื่อเป็นที่พำนักของสงฆ์ มีการตรวจสอบโดยรอบฮะผู้ใหญ่พาเราไปตรวจสอบ
เพราะว่ามีการก่อสร้างห้องน้ำลานพระพุทธรูปแล้วก็มีลักษณะคล้ายกุฏิอยู่ด้วย
แต่ไม่พบพระสงฆ์กลุ่มนี้พบเพียงแต่สุนัข สามถึงสี่ ตัวเท่านั้น
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพระรูปหนึ่งที่ปรากฏในภาพเนี่ยชื่อว่าพระกัมพลสุราฤทธิ์
เคยเข้ามาจำพรรษาที่วัดบุฝ้ายแล้วก็ได้ออกไปเปิดสำนักสงฆ์เอง
ชื่อวัดป่าเทพวลีมีการเรียรายเปิดรับผ้าป่าเปิดรับเงินทองจากญาติโยม
และชาวบ้านก็ไม่เชื่อใจแล้วตอนหลังเคยขับไล่พระสงฆ์กลุ่มนี้ออกจากพื้นที่ไปแล้ว
แต่บางครั้งก็ยังวนเวียนมาและท้ายที่สุดวนเวียนแล้วมาทำพฤติกรรมแบบนี้
จนมีคนเขาถ่ายคลิปแล้วก็แชร์ลงในโลกโซเชียลได้นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าอยากให้สำนักพุทธเข้ามาตรวจสอบลงโทษทางวินัยกับสงฆ์กลุ่มนี้ซะ
สร้างความเสื่อมเสียให้กับพุทธศาสนาแล้วก็เชื่อว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะคุณ ถอดได้หมายถึงว่าอะไรนะ
ให้อาบัติได้อะไรอย่างนี้ก็เอาอาบัติซะหรือว่าให้หมดจากความเป็นสงฆ์ซะ
เพราะว่าดูพฤติกรรมแบบนี้แล้วเขาเรียกว่าอาจจะไม่ใช่พระจริงก็ได้นะครับ
อาจจะให้นำไปศึกนะฮะ